คุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็กำลังจะเลิกกำลังจะหย่ากัน
แต่มาที่คู่นี้บ้างดีกว่าเขาเพิ่งแต่งงานกันไป
อัปเดตชีวิตคู่นิดนึงนะคะคุณอนันดาเอเวอริงแฮม
และเจ้าสาวแสนสวยสุดเก๋ของเขาดิฉันชอบมากคุณนัทนิชชาค่ะ

แต่งงานได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วบอกเลยบักจ่อยของเรา
ออกงานเหงื่อท่วมขนาดนี้อนันดาก็หล่อบาดตาบาดใจสุดเลยค่ะ
ถ้าหน้าพี่เขาถึงจะได้สดใสขนาดนี้
เจ้าตัวค่ะรับว่าชีวิตสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะ
มีคนดูแลเอาใจใส่แต่ปกติเนี่ยต้องดูแลตัวเองไง
ตอนนี้มีคนช่วยซัพพอร์ตในทุกเรื่องเลย
โดยเฉพาะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โห
ภรรยาเขาเนี่ยเป็นดีไซเนอร์รู้เทรนด์ใหม่ๆตลอดนะคะ

ซึ่งพี่จ่อยของเราค่ะก็ยินดีทำตามคำสั่งโอ้

ราณเขาบอกว่าเชื่อเมียเอาไว้เจริญทุกคนเลยพี่

และยังมีแบบเล่าขำด้วยว่าบางทีเนี่ย
ได้ปรับลุคเป็นโอป้าเกาหลีด้วย
สรังเฮโยพี่จอย
จับเสื้อผ้ามาให้ใส่

นี่จะไปวัดลำบัวลอยอย่างเดียวเลยตอนนี้ จิตใจอยู่กับจระ